ตอนแรกถ้าไม่มีใครมารับเนี่ย

นะเขาจะเอากลับจีนด้วย
ครับกรณีที่ตำรวจสนลุมพินี

อายุสักไม่เกินสองเดือนได้บ้างนะฮะ
แล้วก็เอามาประกาศประกาศ

เวลาเราถ่ายตัวแบบผู้ต้องหาอะไรแบบ
ก็เป็นภาพที่เป็นน่ารักไป

ถนนวิทยุเหนือสักสองทุ่มของวันที่

ทุ่มครึ่งของสิบเจ็ดพฤษภาคมครับ

สัญชาติจีนครับมาที่สนลุมพินี
แสดงตัวบอกผมนี่แหละเป็นเจ้าของ
แสดงหนังสือเดินทางแล้วก็ภาพถ่าย

เห็นไหมเขาคิดถึงของเขาแหละ

มิสเตอร์กูฉินหยวนเนี่ยเล่าบอกว่า

โอ้โหมานานมาสี่เดือนแล้ว

มาในราคา สี่พัน บาท จะเอากลับไปเลี้ยงที่จีน

มูมูไปเดินสวนลุมฝนมันตก

ข้างสวนลุมอยู่ที่ข้างสวนลุม

ใส่กระเป๋าสีแดงไว้นะครับวาง

จากนั้นเขาไปซื้ออาหาร

มู่ไปแล้วครับเจอแต่กระเป๋าวางอยู่
นะฮะพยายามเดินตามหายังไง

เซอร์กูชินหยวนก็ขอบคุณนะครับ

แล้วก็สิบตำรวจเอกนรงศักดิ์ไกรสวรรค์นะครับ

เป็นเปรียบเทียบว่าเหมือนเป็นนักสู้ชีวิตที่พัดพรากจากบ้านไป
แต่ก็กลับมาสู่อ้อมกอดของคนรักได้
แล้วจะมีชื่อภาษาจีนด้วยชื่อเยอะนะ

ชื่อจีนเขาตั้งใจไว้จะใช้ชื่อกุ้ย

กล้วยแปลว่าน่ารักภาษาจีนจ้ะ นะครับ

จากนั้นเดี๋ยวจะอยู่เมืองไทยอีกสองเดือน

คนไทยน่ารักเหลือเกินแล้วก็มีน้ำใจกับสัตว์เลี้ยง

ก็ไปติดตามกล้วยต่อได้ในไอจีฮะ
กล้วยภาษาจีนน่ารักแต่ถ้าเป็นกล้วยบ้านเราเนี่ยคือด่านะ
เอาล่ะ เออ